ทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของนักเรียนชายชั้นมสี่
อายุเนี่ยประมาณ สิบเจ็ด ปี เขาไปพร้อมกับทนายความไปร้องต่อศูนย์
ดำรงธรรมที่จังหวัดพิศนุโลก โดยบอกว่าถูกชายวัย ห้าสิบ ปีเนี่ย
มีการข่มขืนนานถึงสี่ปีเลยนะคะล่าสุดก็มีการเรียกทางด้านของผู้ต้องหามารับทราบข้อหา
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีแล้วค่ะสำหรับกรณีนี้
คือฟังข่าวนี้แล้วแบบว่าสลดใจนิดนึงเพราะว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมไปข่มขืนในห้องพระด้วย
ค่ะเขาบอกว่าต้องสวดมนต์ก่อนถึงจะกระทำการ อันนี้ก็แปลกไปอีกนะ
เออเรื่องนี้คือนายสรษักมุทาวันเป็นทนายความอิสระล่ะค่ะ
เขาพานักเรียนชายอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นนักเรียนชั้นม สี่ นะคะ
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลกพร้อมด้วยเอกสารหลักฐาน
ไปแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมเพื่อให้ช่วยเหลือนักเรียนชายคนดังกล่าว
ว่าถูกชายวัยห้าสิบปีเนี่ยมีการข่มขืนกระทำชำราวทางทวันหนัก
ตั้งแต่อายุ สิบสาม แล้ว หรือประมาณเมื่อ สี่ ปีมาแล้วเนี่ยแหละค่ะครับ
ตอนนั้นเนี่ยผู้เสียหายยังอยู่แค่ป หก วิธีการก็คือชักชวนให้เด็กเนี่ยไปอยู่ที่บ้าน
บอกว่าจะเลี้ยงดูจะส่งให้เรียนตั้งแต่ชั้นมหนึ่ง.
แต่พอมาอาศัยอยู่ด้วยจริงค่ะชายคนดังกล่าวมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ
บังคับให้ถอดเสื้อผ้านอนและยังถูกล่วงละเมิดทางทวันหนักเดือนละหลายครั้ง
ก่อนล่วงละเมิดยังสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนด้วยอันนี้เป็นข้อมูลจากทางเยาวชนที่เขาให้มา
ทีนี้ทางด้านของนายสอนชัยซึ่งเป็นทนายความเนี่ยเปิดเผยว่า
ผู้เสียหายเนี่ยคือเด็กน้องคนนี้นะฮะทำงานที่ร้านขายข้าวเหนียวแห่งหนึ่ง
ซึ่งร้านนี้มันไปอยู่ตรงข้ามกันกับร้านขายโจ๊กของเขาเอง
เขาแอบไปได้ยินเพื่อนของเด็กนักเรียนชายคนนี้พูดกับเด็กคนนี้ว่า
เอาตามที่พูดเลยนะคุณผู้ชมนะ เจ็บก้นแค่นี้ให้ทนเอาหน่อย คือเพื่อนเขาคุยกัน ทีนี้พอได้ยินได้ฟังมันก็รู้สึกตกใจ ว่าทำไมเด็กชายสองคนนี้พูดถ ค่ะ อืม อืม
แล้วถูกผู้ชายคนนี้ล่อลวงไปอยู่ที่บ้านเช่นเดียวกัน
พอล่อลงไปเสร็จปุ๊บก็จะไปถูกข่มขืนทางทวันหนักด้วยเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่มีเด็กคนนี้คนเดียวนะครับ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังต่อเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านเนี่ย
กับยายเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตส่วนแม่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
แล้วก็ชอบไปเล่นเกมที่ร้านเล่นไปเล่นมารู้จักกับเนี่ยชายคนนี้
ก่อนถูกล่อลวงไปข่มขืนนานถึงสี่ปีอย่างที่บอกไปแต่ว่าล่าสุดนั้นทนพฤติกรรมไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าคุณผู้ชมชายอายุห้าสิบปีคนนี้ขอร่วมหลับนอนกับเด็กคนนี้ทุกครั้งในห้องพระ
คือต้องสวดมนต์ก่อนเสร็จปุ๊บก็จะขอที่จะหลับนอนกันในห้องพระแบบนั้นซึ่งก็ปฏิเสธไป
พอปฏิเสธไปถูกไล่ออกจากบ้านก็เลยออกมาจากบ้านหลังนี้แล้วก็ไปทำงานที่ร้านขายข้าวมันไก่
ไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยครับ
ตอนแรกเขาก็ให้แบบ ให้ไปนั่งเล่นในให้ไปเล่นคอมในห้องของเขาก่อนครับแล้วก็ มาข้างนอกมามองแล้วก็เขาเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเออให้ถอดเสื้อผ้านะ ก็เออจะได้ไว้ใจอะไรอย่างนี้ ผม
เขาตอบเขาเขาเขาต้องถอดตามที่เขาบอกครับเพราะ เล่นเกมอยู่ ก็เลยต้องถอดแล้วก็
เริ่มอัดตัวทำอะไรอย่างเงี้ย อืมเรายินยอมไหมตอนนั้นเราขัดขืนไหม ก็ขัดขืนครับ ตอนนั้นอยู่ป หกเหรอ จบป หก ใช่ครับจบป หก อืมเนี่ยฮะแต่ก็ยอมมาหลายปีเหมือนกันนะ อืม ค่ะ
เรื่องต้นทางตำรวจภูธรเมืองพิศนุโลกก็เรียกตัวชายคนดังกล่าวมาสอบปากคำ
จากกรณีนี้แล้วนะคะแล้วก็แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
อายุไม่เกินสิบห้าปีก่อนจะปล่อยตัวไป

ให้แพทย์โรงพยาบาลพุทธชินราชตรวจพิสูจน์หาหลักฐาน
แล้วก็ส่งผลตรวจร่างกายไปตรวจซ้ำ
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อให้ได้ผลที่ชัดเจนเพิ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ต้องมีการขยายผลต่อเพราะว่าเห็นจากที่บอกไป
คือมีเด็กมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนที่ถูกชายคนนี้ล่อลวงไป
ใช่ค่ะแล้วก็ทำไมถึงปล่อยให้ระยะเวลามัน
นานขนาดนี้ก็สี่ปีทีเดียวนะฮะ